ตอนนี้หลายคนกำลังสนใจอย่างมาก
เพราะดูเหมือนกับว่าชี้แจงไปแล้ว

คราวนี้ก็มีเรื่องของราคาตกลงแล้วเนี่ยเกินจริงหรือเปล่า

สมกับที่โฆษณาเอาไว้หรือไม่
ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสคบนะครับ

เกินจริงหรือไม่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ในขณะที่กรมการค้าภายในยืนยันนะครับ
บอกว่าผู้ประกอบการไม่ได้ขายเกินราคา

เปิดเผยกรณีที่หลายฝ่ายนั้น
ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการโฆษณาราคาจำหน่ายของกระทะ
ซึ่งมีราคาขายสูงเกือบ สองหมื่น บาท
ยืนยันว่าไม่ถือว่าเป็นความผิดตาม
ใจความว่าด้วยการขายให้เกิดความปั่นป่วนของสินค้า
เนื่องจากพิจารณาจากราคาขายจริง
มีราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อใบ
ก็ถือว่าใกล้เคียงกับสินค้าคุณภาพ
ใกล้เคียงกันในท้องตลาด

ถือว่าเป็นสินค้าที่ต้องควบคุมราคาอีกด้วย
แต่อาจจะเข้าข่ายกรณีโฆษณาเกินจริง
ในส่วนกฎหมายว่าด้วยการขายตรงและตลาดแบบตรง
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค

ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับสคบ.
ส่งตัวแทนของทางกระทรวงนะครับ
ร่วมเป็นคณะอนุกรรมการติดตามสอดส่อง

นายเกษมสรรวีรกุลนักวิชาการสื่อสารมวลชนอิสระ
ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่าต้นทุนของกระทะนี้เนี่ย
แค่ สามร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้น
แล้วก็เปิดเผยภาพที่มีข้อความว่า
ประกาศขายใบละเกือบ สองหมื่น บาท
ราคานำเข้าไม่รวมภาษีเพียง สามร้อยสามสิบสี่ บาท
ส่วนราคานำเข้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม สามร้อยห้าสิบแปด บาท
ซื้อกระทะหนึ่งใบแถมหนึ่งใบ

รวมราคาต้นทุนทั้งหมดยังไม่ถึง หนึ่งพัน บาท
แต่ราคาขาย สามพันสามร้อย บาท
พร้อมเรียกร้องให้สคบแล้วก็กระทรวงพาณิชย์นั้น
ออกมาดำเนินการให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชน
นะครับ ด้านพลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวุฒิศักดิ์

ได้สั่งให้ผู้นำเข้ากระทะดังกล่าว
ก็คือบริษัทวิสาโซลูชั่น
ส่งเอกสารการโฆษณาทั้งหมด

หากพบว่าไม่เป็นไปตามที่โฆษณา

ซึ่งก็มีโทษปรับตั้งแต่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
ส่วนประเด็นราคาคุณสมบัติและคุณภาพสินค้า

หรือให้สิทธิประโยชน์โดยให้เปล่า
จะส่งให้คณะกรรมการขายตรง

พิจารณาอีกครั้ง สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ

แต่ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่านั่นไม่ใช่ราคาขายจริง
จัดโปรโมชั่นขายในราคา สามพันเก้าร้อย บาท
และเหลือราคาที่จ่ายจริง สามพันสามร้อย บาท
ในราคานี้จะได้รับกระทะสองใบ
และตะหลิวซิลิโคนทนความร้อนสูง สอง อัน
โดยระบุว่าตะหลิวมีมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เมื่อหักลบกับมูลค่า
หลิวแล้วนะครับ จะเหลือราคากระทะ สอง ใบที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นั่นหมายความว่าราคาต่อใบของกระทะ
และหากนำข้อมูลของนายเกษมสรรวีรกุลนักวิชาการอิสระด้านสื่อสารมวลชนที่
ระบุว่ากระทะชื่อดังนำเข้าในราคาที่ไม่รวมภาษีใบละ สามร้อยสามสิบสี่ บาท หากรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด บาท
และถ้าหากว่านำมาหักลบแล้วนะครับ ยังเหลือกำไรอยู่ที่ใบละ สามร้อยเก้าสิบสอง บาท และหากพิจารณาราคาตามโปรโมชั่น
ราคาของตะหลิวซิลิโคนกันความร้อน สอง อันมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท สูงกว่าราคากระทะ สอง ใบ
ที่มีราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก็เป็นข้อมูลที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนั้นได้พิจารณากันนะครับ